ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่คุณน็อตเขาจะต้องลิ้มลองความอร่อยของ
รสชาติจะเป็นยังไงบ้างไปฟังคุณน็อตเขาบอกดีกว่าค่ะ
ให้ตัวซอสเผ็ดเนี่ยมันละลายเข้าไปในน้ำซุป
พอมันผสมกับน้ำซุปแล้วเราได้กลิ่นของพริกขึ้นมาเลย
พริกขึ้นมานะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นโดดเด่นเลยก็คือว่า
ให้หมูชาชูเยอะมากจริง กี่ชิ้นเนี่ย ค่ะ ประมาณสิบชิ้นค่ะ
ประมาณสิบชิ้นนะหมูชาคูสิบชิ้นแล้วไม่ใช่ชิ้นบางบางนะ
ให้ชิ้นหนาด้วยอย่างนี้นะครับผมเอาล่ะชิมแล้วนะ
น้ำซุปมันหอมนะแล้วมันก็มีความเผ็ดเผ็ดหวานหวานของตัวมิโซ
ใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ จะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมค่ะ ค่ะ อืม
ก็เหนียวนุ่มค่ะเป็นหมูชาชูบ้างดีกว่า
หมูนี่เราจะไม่ไม่เป็นหมูมัดเป็นหมูชิ้นนะคะหมูชิ้น
ติเนี่ย จะเห็นมัดม้วนม้วนใช่ไหมของเราไม่ม้วนค่ะ
อันนี้ไม่ม้วนเลยค่ะไม่ม้วนเป็นหมูชิ้นชิ้นหมูชิ้นตัดมาเป็นชิ้น
แล้วก็ ค่ะแล้วก็มาสไลด์ค่ะ เนื้อก็เป็นเนื้อเห็นเห็น อย่างนี้ครับ
ไม่บางมากไม่หนาบ้างพอพอดีพอดี ค่ะ เรียกว่าหนาเลยดีกว่า
หนาอยู่ หนาเลยแล้วก็เนื้อก็เป็นเนื้อเนื้อไม่ได้เป็นการม้วนผสมกับมัน
ด้วยกัน เราเป็นสามชั่วโมงยี่สิบนาทีที่มีคุณค่ามากเลยนะ ค่ะไม่หมักไม่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเนื้อมันนุ่มมากเลยไม่มีเหนียวเลยกินเข้าไปนิ่มนุ่ม
แบบเคี้ยวได้อย่างนุ่มมากมากเลยนะครับผมเออถือว่าไม่เลวเลยล่ะนะ
เอ้าถามหน่อย ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว ร้านเปิดมาสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว มาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ ค่ะ ค่ะมาจากเมืองเซนไดญี่ปุ่นค่ะ
คือที่ญี่ปุ่นก็มีร้านด้วย ใช่ค่ะมีร้านเก่าดั้งเดิมชื่อร้าน
อากาโอนิค่ะ แล้วพี่ดาไปพบกับคุณเชฟของเราได้ที่ไหนครับ ค่ะ
พบกันที่เมืองไทยค่ะ ค่ะ พบกันที่เมืองไทย ที่ไหนจำสถานที่ได้ไหม
ค่ะได้ค่ะที่อโศกค่ะ เจอกันที่ร้านอาหาร เจอกันได้ยังไงอะ
ไปกินข้าวเจอกันแล้วเขาก็มาจีบเรา อย่างนั้นเลย ค่ะจีบค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเขามาอยู่เมืองไทยแล้ว มาเปิดร้านนี้ด้วยกัน ค่ะมาอยู่เมืองไทย ค่ะ
นูนี้คือเมนูที่ขายดีที่สุด ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็น คนไทยคนญี่ปุ่น
ครึ่งครึ่งอะค่ะ ครึ่งครึ่งเลยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นเข้ามามีแต่ลูกค้าญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะ
พอเริ่มขายแล้วก็เริ่มมีคนไทยขยับเข้ามาแล้วนะครับจากเมนูราเมงจากเมืองเซนไดเรามีเมนูอื่นอะไรบ้างไหม
ราเมนนี่ก็จะเป็นพวกน้ำซีอิ๊วค่ะ มีน้ำซีอิ๊วมีซุปเกลือกระดูกหมูค่ะ อืม
ก็คือครบแหละในราเมงที่มีที่เป็นยอดนิยมทั้งหลายใช่ไหมครับ มีหลายอย่างค่ะ
เดินทางมาร้านพี่มายังไง เดินทางมา บี ที เอส สถานีทองหล่อนะคะ ครับ
เดินย้อนกลับเข้ามา เดินเข้ามาในทองหล่อประมาณห้าร้อยเมตร ค่ะโค้งพอดี อ่าอยู่ตรงหัวโค้งพอดี
แถวนี้เห็นร้านก็ดูดีดี ค่ะ ร้านเล็กเล็กหนึ่งคูหาเท่านั้นเอง ค่ะ นะครับผม
เห็นบอกว่าวันนี้มีพิเศษสำหรับคนชมรายการเราด้วย ค่ะ ของผู้ชมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามาจากรายการ
ถ้าบอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยาวเลยเหรอ สิ้นปีเลยค่ะ
ยาวถึงสิ้นปีเลย คือมาเมื่อไหร่ก็ได้มาวันไหนก็ได้ ค่ะ ค่ะ
เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเท่านั้น คุณจะได้รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็มาทานเยอะนะครับเป็นราเมงจากเมืองเซ็นไดที่เป็นต้นตำรับจริงนะครับผม

ผ่านไปสองร้านกับสี่เมนูก็ยังไม่จุใจเฮียน็อตเขาอยู่ดี เลยขอปิดท้ายด้วยการ on tour วันนี้ที่ย่านสุขุมวิทค่ะ
แต่เอได้ยินมาว่าการไปครั้งนี้เป็นการไปตามคำเชิญจากแฟนคลับตัวยงของเล่าเส้นเป็นเรื่องซะด้วยสิ

ว่าใครกันนะที่กล้าเชิญตัวพ่อแห่งวงการเส้นในวันนี้
อะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตอบรับคำเชิญพร้อมๆกัน

เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ของเราก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายนะครับ
จากคำเชื้อเชิญของคุณซันเดย์นะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่าเส้นเป็นเรื่องเป็นตัวจริงเรื่องเส้นเนี่ย
อย่างที่เคยบอกนะครับว่าถ้าเรื่องเส้นต้องไว้ใจเรา

ได้รับคำเชิญมาแบบนี้มีเหรอจะพลาดได้ครับ

สวัสดีครับ คุณซันเดย์ครับผมพี่น็อตสวัสดีครับ
โอ้โหนี่มาตามคำเชิญของคุณซันเดย์นะ

แล้วก็เปิดมาด้วยดีไซน์และก็คอนเซปต์แบบอิตาเลียนอเมริกันนะครับ
เราเลือกเอาในช่วงคศ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเรารู้จักนะครับ

ก็จะเจอกลิ่นอายของอิตาเลียนอเมริกันจ๋าเลย
โดยที่เรา mock เอาตัวละคร สาม ตัวเล่าเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องเจที่นั่งอยู่ตรงบริเวณล็อบบี้นะครับ

ในส่วนของผู้หญิงที่จูงน้องหมาพุดเดิ้ลน่ารักอยู่เนี่ย

แต่นั้นเราจะเจอพวกเขาทั้งสามเนี่ย

ก็คือบ้านเรานี่แหละ ใช่ก็คือบ้านเรานี่แหละ

พูดถึงอิตาลีเนี่ยเมนูเส้นของเขาคือพาสต้าซึ่งมีหลากหลายด้วย
ใช่ นะฮะวันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเลยมาตามคำเชิญของพี่ซันเดย์เลย
เพราะว่าถ้าเรื่องเป็นเรื่องเส้นเนี่ยต้องยกให้เราเท่านั้น

Handcraft ก็คือแบบทำมือ ชีทาร่าหรือคีทาร่านี่คือลักษณะเส้นเครื่องที่ทำเส้นพาสต้านี้ ใช้มือ
โอ้โหรวมผสมผสานกันทุกอย่างนะครับอยากเห็นแล้วเป็นยังไง
ก่อนจะไปพบกับเชฟใหญ่แห่งห้องอาหารสกาลินีแห่งนี้
เดี๋ยวขอพักยกไปเข้าครัวกับสองหนุ่มน็อตตูนในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง
ดูสิว่าวันนี้จะทำอะไรให้เราทานกันบ้าง

อะไรมีหมูกรอบแบบไม่ได้กินเมนูอร่อยแน่นอนเลยเป็นคณะหมูกรอบใช่ไหม

ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่เลย

พี่ไทยยังไงก็ไม่ถูกหรอก ให้ผมบอกเลยดีกว่าบะหมี่ผัดเผ็ดหมูกรอบ ครับผม
หิวเลยครับเชฟครับเราไปดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเราก็ลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับ
ส่วนทางผมก็หั่นเครื่องของผมเรียบร้อยแล้ว
เอาเส้นมาพักไว้ก่อนนะ เส้นมาพักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับเราจะเริ่มจากการผัดพริกแกงเผ็ดก่อนนะครับ
ให้ตัวพริกแกงเนี่ยสุกก่อนนะครับคลายความหอมอะไรออกมาก่อน
ใส่เครื่องลงไปก่อนเลย กระชายผัดกระชายก่อนจะได้แบบมีกลิ่นออกมานะครับ โอเค
เสร็จแล้วใส่นมข้นจืดลงมาเลยครับ
ผลิตจากนมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
ช่วยให้รสชาติอย่างเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ
สะดวกสบายหาซื้อก็ง่ายไม่ต้องเสียเวลาไปคั้นกะทินะครับ
แถมยังดีกว่าตรงที่ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
ใส่มาเลยครับ สักประมาณ สอง ช้อนโต๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นผัดแบบคลุกคลิก เป็นสไตล์แบบคลุกคลิกครับพี่น็อตอ่า เยอะไหม เอาล่ะ
ใส่ ครับโอเคเดี๋ยวผมใส่หมูกรอบลงไป มะเขือ เอาหมูกรอบลงผัดด้วยเลยเหรอ
ครับจะได้แบบว่าเคลือบใส่มาเลยครับบะหมี่นะครับแม่ขอบคุณครับนี่นะครับเส้นแล้วก็จะเคลือบอะไรพวกนี้ลงไปนะครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการใส่พริกแล้วก็ใบโหระพาลงไปครับผม
ครับในฐานะที่ผมเป็นคนทำ โอ้โหดู
เป็นไงครับพี่เข้ากันมากเลยนะครับได้ความเผ็ดของพริกแกง
ครับผม ได้สัมผัสที่ละมุนลิ้นน้ำแกงเนี่ย
ก็ซึมเข้าเส้นได้อย่างดี เรียกว่าจานนี้นี่อร่อยลงตัวจริง ๆ ครับ
แบบนี้เนี่ยต้องยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วอะไรครับ
แปลว่าอะไรอะพี่ รักเบาๆ อ่าต้องแบบขยี้ด้วยเหรอ รักเบาๆ
ต้องขยี้ด้วยนะ อ่าได้ครับผม อะมากินกันดีกว่าครับเชฟ